อีกหนึ่งเหตุการณ์นะครับเกิดเหตุระเบิดในสุเหล่าในเมืองเพิร์สของออสเตรเลียนะครับ
ขณะที่มีชาวมุสลิมหลายร้อยคนกำลังประกอบพิธีทางศาสนา
ว่าเป็นฝีมือของกลุ่มเหยียดเชื้อชาติรวมทั้งกลุ่มที่ต่อต้านชาวมุสลิมครับ
เมื่อเวลาประมาณยี่สิบนาฬิกาเมื่อวานนี้ตามเวลาท้องถิ่นนะครับ
เกิดเหตุระเบิดขึ้นที่วิทยาลัยอิสลามแห่งออสเตรเลียและสุเหล่าซึ่งตั้งอยู่บนถนน
ขณะที่ชาวมุสลิมหลายร้อยคนกำลังประกอบพิธีทางศาสนา
แต่ว่าไม่มีบรรยายงานผู้บาดเจ็บแต่อย่างใด
แรงระเบิดก็ทำให้เกิดเปลวเพลิงลุกไหม้รถยนต์หนึ่งคัน
และอีกสี่คันได้รับความเสียหายจากความร้อน
และในที่เกิดเหตุยังพบข้อความต่อต้านศาสนาอิสลาม
ที่ถูกพ่นด้วยสีสเปรย์อยู่บนกำแพงของสุเหล่าแห่งนี้
โดยโฆษกตำรวจเวสเทิร์นออสเตรเลียก็แถลงว่า
หลังเกิดระเบิดได้มีชายต้องสงสัยสามคนวิ่งข้ามถนนหนีไป
ก่อนจะเกิดเปลวเพลิงขนาดใหญ่พวยพุ่งออกมา

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้น่าจะเกิดจากการจุดไฟเผารถยนต์มากกว่าเป็นการระเบิด
โดยหลังจากที่เหตุการณ์ของนายมอคอมเชิญบุญ
นายกรัฐมนตรีได้ออกมาประนามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ส่วนอิหมามยะฮาอาเดล อิบราฮิมได้โพสต์ข้อความลงเฟซบุ๊กส่วนตัวบอกว่า
นี่เป็นอาธิกรรมที่เกิดจากความเกลียดชัง
แต่ก็เป็นเพียงการกระทำของบุคคลหรือกลุ่มบุคคลเท่านั้นไม่ใช่สังคมทั้งหมด
พร้อมประกาศว่าชาวมุสลิมในเมืองเพิร์ตจะไม่ถูกยั่วยุด้วยเกมแห่งความเกลียดชังนี้
ขณะที่บนโลกออนไลน์ก็มีการติดแฮสแท็ก
เพื่อส่งกำลังใจให้กับชาวมุสลิมในเมืองเพิร์ตด้วยครับ